โชคไปดูแม่สีเงินกับแม่สีทองไม่ใช่สิแม่สีเผือก
เป็นสีเผือกคุณผู้ชมที่บอกเนี่ยก็คือปลาหมอคุณผู้ชมคะดูเลย
มากันสองตัวแล้วมาเป็นคู่หันหน้าหากันอย่างนี้
ตัวหนึ่งสีเผือกตัวหนึ่งสีทอง
คนที่เขาเป็นเจ้าของบอกโอ้โหมาแบบนี้ก็คิดหนักสิคะ
เขาก็เลยเอามาเลี้ยงเอาไว้ใส่เอาไว้ในโหลพลาสติกตั้งบนตู้ที่อยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่สอง ตำบลทุ่งพงอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
เราไม่ค่อยได้เห็นปลาหมอสีแปลกแบบนี้นะ

ส่วนใหญ่เราจะเจอแต่พวกปลาลงปลาไหล
เป็นปลาหมอมาเลยรอบนี้นะคะ
ไปถามเจ้าของคนที่เขาเลี้ยงไว้หน่อยคือคุณไพรจิตวิพากษ์อายุห้าสิบเก้าปี
บอกว่าเออเนี่ยนะปลาหมอสองตัวนี้น่าจะมาให้โชคให้ลาบ
ก็ขอกราบไหว้บูชากันตามความเชื่อหน่อยละกัน
นักข่าวเราก็ถามแล้วไปได้ปลาหมอนี่มาจากไหน
พี่ภัยจิตบอกก็ออกไปจับปลาหาหอยในหนองน้ำที่มันกำลังแห้งนั่นแหละ
ก็จะเอามาหากินปกติเหลือก็จะกะว่าเอาไปขายเสริมรายได้
แต่ปรากฏว่าไปจับได้หมอปลาหมอสีเผือกแล้วก็ปลาหมอสีทอง
สองตัวนี้เฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลยก็เลยนำมาบูชา
ได้มาสองหมอหมอเผือกกับหมอทอง
แล้วเป็นหมอปลาเอ้ย ไม่เกี่ยวหมอปลาไม่มา

พอยังไงต่อเอามาเลี้ยงไว้จุดทูบบูชาแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่า

แล้วก็ขอภาวนาตั้งจิตอธิษฐานว่ากันไปนะคะ
และยังไงและนอกจากนั้นนะคะ
ชาวบ้านที่เขามาบอกว่าไม่ต้องคิดมากเลยคุณยาย
เนี่ยไงดูที่บ้านเลขที่ดีกว่า
ดูที่บ้านเลขที่เลยมาแน่นเลย

สองห้า มีห้าตัวเดียว

โถเอ้ยคุณมันจะสับสนกันนะสิ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งสองตัวนี้จะให้โชคไหม
ก็ต้องรอลุ้นกันวันนี้นะคะ